มีชาวบ้านไปพบศพคุณตาวัยเกือบแปดสิบปีแล้วค่ะ

สภาพศพคุณผู้ชมค่ะตับไตไส้พุงหายไปหมดแล้ว
คาดว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยไปแทะไปกินนะคะ
กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่

แต่สิ่งที่เป็นประเด็นชาวบ้านกังวลคือ
สาเหตุจริงคุณตาเนี่ยเสียชีวิตเกิดจากอะไร
เห็นไหมต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
เพราะกลัวว่าอาจจะเป็นโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

แต่เอาล่ะเบื้องต้นต้องมีการส่งศพไปชนะสูตร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลบางช้างของสมุทรสงครามค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อว่านายเปรมเล้าเจริญอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
อาชีพทำรางน้ำฝน
สภาพศพเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเป็นแผลเวอะเลยนะคะ

เห็นบอกว่าตับไตไส้พุงหายไปหมดแล้วเกลี้ยงเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นเพราะตัวเงินตัวทองไปแทะ
ใกล้กันก็มีเลื่อยตกอยู่ข้างศพค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า
ผู้ตายอยู่บ้านเพียงลำพังอากาศร้อนจัดมาก
ก็เลยเป็นลมหน้ามืดขณะที่เดินข้ามสะพาน
ก็เลยพลัดตกลงไปในร่องสวนจนกระทั่งจมโครนเสียชีวิต

ก็ไม่เห็นหน้าของผู้ตายประมาณสองวันแล้ว
เพราะว่าปกติผู้ตายจะออกมาหาซื้อกับข้าวทุกวัน
จนกระทั่งได้กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยเดินตามกลิ่นไปดู
สุดท้ายไปพบจุดสุดท้ายคือนายเปรมเสียชีวิต
เบื้องต้นนะคะตำรวจได้มอบหมายให้ทีมกู้ภัย
ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อศพเพื่อป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
เพราะก็ไม่ทราบอย่างที่บอกไปไม่แน่ใจนะคะ
ผู้ตายเนี่ยตายจากอะไรต้องมีการชนะสูตรศพ
เอาให้แน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นก็ต้องสาวไปย้อนหลังว่าใครใกล้ชิดผู้ตายบ้าง

ต้องระวัดระแวดระวังนะคะ